ครับ

ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

พศนี้ ทำไมอะ ทำไม เหมือนมีสงครามซีเรีย ตลอดเวลา ฉันไม่รู้
เมื่อวานเหรอคนพูดกันเยอะมากแล้วเมื่อวาน

พูดกัน ต่ำต่ำต่ำ จำไม่เลยปล่อยเถอะพอแล้วฉันไม่เอาแล้ว รถกระบะแล้วฉันไม่ฉันไม่เอาเลยละ ฉันไม่เอาแล้วแล้วยัง

วันนี้อาสามแซ่บเหรอ อาสามแซ่บอยู่
กับฉันนักหนาว่ะ เออเออเออ

เจอไหม ฉันคนเดียว อ๋อ ก็ไม่ติดหนึ่งในเจ็ดไงคนเราจะเรียกไง ติดหนึ่งในเจ็ดเป็นคนที่เจ็ด ใช่ไหมติดหนึ่งในเจ็ดป่ะ อ๋อเหรอ

ก็ดีแล้วก็ถือได้รับเกียรติไงเหมือนเข้าประกวดไง
หมายถึงว่าทั้งหมดดาราตอนนี้
กว่าคน เข้าพบเนี่ยเจ็ดคน จะต้องเข้าพบ

มีคุณแพทย์ วุ้นเส้น มีแพทย์ ปันปัน
ปันปันคุณออนภาคนที่
กันด้วยป่ะ ลิเดียด้วย
เดียด้วยก็คือดาราที่ไปจับจะต้องไปไปไปไป
ที่รีวิวสินค้าเนี่ยนะฮะของทางอะไรนะ

ไม่ค่อยหนุ่มไม่ค่อยรีวิวอยู่แล้วทางมดดำก็ไม่ค่อยเนอะเราสองคนไม่ค่อยรีวิว
เป็นสปอนเซอร์เสื้อผ้า เยอะ ลูกชายบ้านนู้นเยอะ

วันนี้หลายคนที่คนไทยจะต้องลุ้นทุกวันทุกวันคือ
ทุกวันอังคารว่านายกจะอารมณ์ดีหรือเปล่า ทำไมอะ
บางทีก็วุดถามถ้าแกไม่ถูกใจ

จะช้อนทำไม แอนเด่นเนี่ยนะ
ลุงตู่ทำท่าหนึ่งบาทห้าบาทกับเขาด้วยนะ
แองจี้สอนที่ท่าหนึ่งบาท หนึ่งบาท นี่หนึ่งบาท เออท่าหนึ่งบาท
ถ้าห้าบาทอ๋อจะเป็นอย่างนี้
แล้วนี่นายกทำท่าห้าบาท
ให้วันนี้คนก็คิดว่าลุงใบ้หวยนะ

ห้ามาแน่อย่างเงี้ยเหรอ คือเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะฮะที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคอสชเนี่ย
ก็เป็นประธานการประชุมคอสช.
และเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีทุกวันอังคารอยู่แล้ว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

อีบ้าเราไม่อยากจะรู้เหรอนายกเข้าไปที่ไหน

ฉันว่าจะทำรายการในประเทศไทยมาหลายรายการ
แม่งกูจักกับอีผีบ้านี่กูเหนื่อยเหนื่อย

กลับไปมันหมดพลังที่จะไปไม่มีแรงจะไปจัดอย่างอื่น

เร็ว ไม่เหมือน
ชอบเสื้อตัวนี้ เร็ว

คือวันนี้เขามี Happy Family Radio

ของกรมประชาสัมพันธ์เขาเปิดตัวไป

ว่าศิลปินเนี่ยได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน นะ พร้อมกับสอบถามความหมายอ้าวแล้วไอ้เลขสี่สิบแปดนี่มันคืออะไรล่ะน่ะนายกถามไอ้เลขสี่สิบแปดเนี่ยนะ อะ ถูกคืออะไรคืออะไร อะเอามาถามกันอย่างนี้อีกแล้ว

เชอว์ปรานก็ตอบว่า

ขณะที่นายกนายกนายก อะไรนะคุณไป๊อะไรนะ

สิบแปดเหรอ ภาษาญี่ปุ่นเปล่า
เห็นไหมน้องมีความรู้นะคุณแม่

ก็นายกเขาก็ปล่อยมุกกลับนะ
เขาบอกว่าเหมือนลุงที่สี่บวกแปดได้สิบสอง
ลุงเป็นเตรียมทหารรุ่นที่สิบสอง
ไปจนได้ ไปบวกอีก บี เอ็น เค สี่
ลุงเนี่ยสี่บวกแปดได้สิบสอง
ลุงตู่เป็นเตรียมทหารรุ่นที่สิบสอง

ในระหว่างนั้นปกติเนี่ยไอ้เด็กกลุ่มนี้เวลาจับมือต้องจ่าย

ห้าร้อย สี่พัน แล้วคำว่าห้าร้อย
คือเอาง่ายว่าจับมือพวกเขาจะต้องจ่ายเงิน
ก็ได้ไปจับมือพร้อมกับเก่าให้กำลังใจนายก
ขอให้มีชีวิตที่มีความสุขมาก

เป็นแฟนคลับติดตามลุงตู่มานาน
ขอบคุณที่ช่วยบริหารประเทศ
ถ้าเหนื่อยขอให้เปิดดูคลิปเพลง

เท่านั้นแหละลุงตู่อารมณ์ดีวันนี้

ไม่แต่รู้สึกว่าทางลูกของแตจะเป็นนักร้องป่ะ

เป็นนักร้อง อาร์ เอส มาก่อนแต่เราสังเกตว่า ใช่ไหม

ใช่ไหม แต่เราเห็นไหมล่ะว่านายกคนนี้เราไม่เคยเห็นลูกเขาออกสื่อเลย

ครูภรรยาเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษ

ลำดับที่ ห้า แห่งราชวงศ์อังกฤษแล้วนะคะ
เจ้าหญิงเคสพระชายาของเจ้าชายวิลเลี่ยม
แห่งราชวงศ์อังกฤษมีพระประสูติการเจ้าชายน้อยพระองค์ใหม่
หลังจากวันคล้ายวันพระราชสมภพของควีนอลิซาเบส
ผ่านไปเพียงสองวันนะคะคุณที่ยี่สิบเอ็ด
พอวันที่ ยี่สิบสาม ก็ประสูติเลยนะคะ
โดยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม นั้น
แห่งราชวงศ์อังกฤษมีพระประสูติการพระโอรสองค์ที่สาม
เป็นเพศชายโดยเจ้าชายน้อยพระองค์ใหม่

สืบต่อราชบันลังของอังกฤษ
โดยพระโอรสองค์ใหม่นี้ทรงประสูติที่
โรงพยาบาลเซนต์แมรี่กลางกรุงลอนดอน
มีน้ำหนักแรกคลอดแปดปอนด์เจ็ดออนซ์
และมีพระรานามัยสมบูรณ์ทั้งพระโอรสและพระมารดา
ทรงมีพระโอรสหนึ่งพระองค์แล้วก็มีพระธิดาหนึ่งพระองค์แล้วนะฮะ
ตัวของท่านอายุ สามสิบหก ชันศาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ

คือออกงานถึงที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไปคลอดนะคุณ
แล้วอยู่ที่โรงพยาบาลเจ็ดชั่วโมงกลับบ้านเลย
คุณพระเจ้าชายพระองค์ใหม่นี้ถือเป็นพระราชปนัดดาหรือว่าเป็นเหรน
องค์ที่ หก ของสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่ สอง ประมุขแห่งราชวงศ์อังกฤษ
ซึ่งทรงมีพระจงมีศักดิ์เป็นพระปัยยิกาแปลว่าย่าทวดนี่คนโตนะฮะ

นี่คนสองนี่ชาลอทนี่เอาดูดิ
น่ารักจังเลยอะดูโบกมือเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะโบกมือเห็นไหมล่ะ
พระเชษฐาคือเจ้าชายจอร์ชนะที่เห็นนะคะเป็นคนโตนะเป็นพระองค์โตนะคะ
แล้วก็เจ้าหญิงชาลอทพระเชษฐภคินีก็เป็นพี่สาว
ซึ่งเจ้าหญิงชาลอทอายุจะครบสามชันศาในเดือนพฤษภาคมเดือนหน้านี้
การมีพระประสูติการของเจ้าชายองค์ล่าสุดซึ่งเรายังไม่ทราบชื่อนะคะ
ได้สร้างความยินดีปรีดาให้กับชาวอังกฤษเพราะไปรอสามวันสามคืนคือไปลุ้นเจ้าหญิงเคส
ไปนั่งรอไปรอ แล้วก็ตอนนี้นะคะเจ้าพนัง ท่านดูน่ารักมากเลย
สมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบสเนี่ยท่านก็ทรงมีพระชนมายุครบ เก้าสิบสอง พรรษา
ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้อีกสองวันก็ได้พระราชปนัดดาพระองค์ใหม่เลยค่ะ
นี่ประชาชนไปรอไปนอนรอเลยนะคุณเพราะว่ามีกำหนดพระสุธิการเนี่ยในระหว่างนี้
ครับเจ็ดชั่วโมงกลับบ้านเลย ยอดแล้ว เจ็ดชั่วโมงกลับบ้าน ยี่สิบสองยังทำงานอยู่ยี่สิบสามไปคลอดปุ๊บกลับบ้านเลย
เขาอุ้ม สุดยอดละ เนี่ยอันนี้คือเข้า ใส่ตะกร้าใช่ค่ะ นี่เอาขึ้นรถขับรถมาเอง ไปละ
คือฝรั่งเขานะแบบ เจ็ดชั่วโมงกลับบ้าน เจ็ดชั่วโมงกลับบ้านเลยเหรอ
พี่ดูข่าวเมื่อเช้านี้แต่ชั่วโมงจะกลับบ้านเลย
น่าเชื่อ แล้วแบบ เหมือน ไม่ได้ท้องอะ น่ารักเนอะ
เพราะวรกายแบบ เอาเรื่องนี้ดีกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ยังไม่ได้กลับบ้าน
เรื่องนายเอ็ม นายเอ็มยังติด เธอเมื่อวานฉันนั่งอ่านประวัติเขาอะ ทำไม
ไม่ได้สงสารก็ดูแบบชีวิตเขาก็ไม่ธรรมดานะ
จากแบบไม่มีอะไรเลยพ่อแม่ไม่ได้อยู่พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงไปอยู่ป้า

แล้วก็ชีวิตก็หายไปครั้งหนึ่งไปเจอแม่ก็ไม่กล้าลงไปเจอแม่
จากเฟอร์เรคนี่แหละเฟอร์เรคนี่แหละตัวเองก็รวยมาจนวันหนึ่งก็ไปมีคดี
เพราะว่าตัวเองบอกจะเปิดเฟอร์เรคขายขายคอร์สแล้วปรากฏว่า
ยี่สิบกว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบกว่า ค่าคอร์สคนละหมื่นห้ามาห้าร้อยคนเท่าไหร่ ล้าน เป็นล้านเลย เป็นล้านนะ
แต่ที่แน่นะครับแต่ว่าเขาก็เดินทางผิดพลาดไป

ถูกต้องใช้ยาเสพติดนะครับแล้วก็ไปไลฟ์สดนะฮะ

ล่าสุดเนี่ยนะฮะทางคุณป้าของเขาเองเนี่ยนะครับ
แล้วก็คุณลุงเนี่ยนะฮะก็ได้มีการเดินทางมาเยี่ยม
ที่สถานีตำรวจนครบานบึงกลุ่ม

ซึ่งนางสายฝนเนี่ยนะซึ่งเป็นป้าเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลานเนี่ยก็เป็นคนที่นิสัยดีนะฮะ
คิดเลยจริงว่าหลานจะทำแบบนี้ก็ถือว่าแปลกใจมากนะฮะ
วันนี้เนี่ยหลังจากเข้าไปเยี่ยมแล้วหลานชายตัวเองมีสติมากขึ้นนะครับ
แต่ว่าถามถึงแฟนสาวตลอดเป็นยังไงบ้างบอกว่าคิดถึงแฟนสาว
ส่วนป้าเองก็ได้มีการเตือนสตินะครับพร้อมกับให้กำลังใจหลานชายไปแล้วนะครับ
ทางด้านพนักงานสอบสวนเองนะฮะที่บึงกลุ่มเนี่ย
ได้มีการนำตัวนายชัยชนะเนี่ยพาไปฝากขังอยู่ที่ศาลอาญารัชดานะครับ
โดยที่นายชัยชนะหรือนายเอ็มเนี่ยนะได้มีการเปิดเผยนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเองไม่เคยทำร้ายแฟนเลยนะครับ

เดี๋ยวก่อนพี่หนุ่มแล้วที่เขาบอกว่าคบกันมาหกเดือนทำร้ายกันเดือนละ

บอกว่าผมเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองเป็นโจ๊กเกอร์

ทั้งนี้นะฮะขนาดเดินออกจากห้องควบคุมตัว
เอ็มเนี่ยก็มีสีหน้าดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้

บอกว่าตอนนี้รู้สึกตัวเองดีขึ้นแล้วนะครับ

พนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อหาในชัยชนะ

นั่นก็คือพยายามฆ่ากักขังหน่วงเหนียว
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ปรากฏภาพผู้อื่น
จะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าอับอาย
และสุดท้ายครับเสพยาเสพติดประเภทหนึ่ง
นั่นก็คือยาบ้านั่นเองนะฮะ
ส่วนทางนางสาวเอซึ่งเป็นนามสมมุตินะฮะ
ซึ่งเป็นแฟนของนายเอ็มก็ได้มีการออกมาพูดแล้วนะครับ
บอกว่ามาโพสต์ในเฟซบุ๊ค
ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เป็นห่วงเรื่องเหตุการณ์ต่าง

หวังว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีขอบคุณค่ะ

ดำบอกว่าได้มีการแยกกันอยู่ก็จริงนะฮะอย่างที่คุณดำบอก
โดยล่าสุดนายเอ็มเดินทางไปเยี่ยมเมื่อปี๕๕
คือตั้งแต่อายุยังไม่ทันถึงสิบขวบเขาก็ไม่ได้อยู่กับแม่เขาแล้วนะ
อ่าเนี่ยนะฮะแม่เขาเอาไปฟังแม่เขาหน่อย
หนูรักลูก

แม่เอาลูกไปทิ้งบ้างอะไรอย่างนี้ต้องไปทิ้งแล้วเด็กโต

รักลูกหนู
คือเขาบอกว่าที่เมื่อวานนั่งอ่าน เมื่อวาน แล้วทำไม ผมขอถาม

ครั้งนึงเนี่ยเอ็มเนี่ยเคยกลับมาเยี่ยมแม่

เมา ก็เลยไม่กล้าลงไปเจอแม่แล้วก็เลยตั้งแต่ปีวันนั้นเป็น
ต้นมาเขากับแม่เขาก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยผ่านไประยะเวลาตั้งหลายปี หกปีจนบาง หกปี
คนก็บอกว่าตัวเขาเองเขาโตมากับลุงป้า

ก็ออกไปจากบ้านเพื่อที่จะทำมาหากิน

ก็โตมาจากตรงนั้นเขากลับมาหาเพื่อน

แต่ว่าที่แน่เนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือ
ตัวในเอ็มเนี่ยก็ยังถูกควบคุมตัวอยู่นะฮะ

ทางฝ่ายหญิงนะครับบอกว่าต้องขอโทษด้วยจริง
นะฮะแล้วก็ตัวเองรู้สึกตกใจมากนะครับ
ที่ลูกตัวเองไปทำร้ายฝ่ายหญิงแบบนี้

อันนี้นะฮะเขาก็บอกมาบอกว่า
จริงแล้วในเอ็มเนี่ยนะครับอย่างตอนแรกเลยเนี่ย
เหมือนกับก็ค่อนข้างจะสนใจเรื่องนี้

แล้วก็ได้มีการนำเสนอนำเสนอ
ในการสอนต่างนานาพูดต่างนานานะครับ

ในการที่เป็นอาจารย์แล้วก็จะสอนนะ

คนก็สมัครไปใน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ปรากฏว่าณวันนี้ไม่มีการสอน

คุณเอ็มคือเป็นคนที่มีสติดีหมดทุกอย่าง

เขาก็ถ้าไม่ได้ผลจะมีคนซื้อคอร์สสมมุติห้าร้อยคนอะ

เขาก็บอกมาบอกว่าเขาก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่า
หลงเชื่อที่จะซื้อเข้าไปนะ

เขาบอกว่าทั้งที่ก่อนหน้านี้

เอ็มเนี่ยนะฮะเคยไลฟ์สด
แล้วก็ทำร้ายร่างกายตัวเอง
ทำร้ายร่างกายตัวเองออกอากาศ

แต่ก็งงทำไมคนห้าร้อยคนซื้อคอร์ส

มันก็เป็นจุดแปลกเหมือนกันว่าทำไมคนถึงยอมควักเงินหมื่นห้า

เราก็ต้องมีความน่าเชื่อถือจนคนจำนวนมาก

อันนี้หมายถึงว่าในแง่ของธุรกิจทำไมเขาถึงมีคนเชื่อเขาขนาดนั้น
ไม่แต่ทีนี้ในมุมของ แสดงว่าก็ต้องมีดี

แต่อุปกรณ์ขั้นอะไรที่หนีบผมอะไรด้วยนะ
ที่ม้วนผมหรืออะไรก็เอาไว้นาบ

ดูอาการแล้วคือพูดชัดเจนแต่ว่าเป็นยาบ้า
ยาบ้ามันไม่ได้พูดแบบบางคนยาเสพติดบางอย่าง

ช่วงหน้าเรามาดูสิถ้าไม่ใช่ดารา
รีวิวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ว่าคนทั่วไปถ้าคุณมีตัวตนในโลกออนไลน์

เขาสแก่กรองดินแดนสุดอาถรรพ

ไปพบว่านอนตายอยู่บนเขาสแก่กรอง
ชาวบ้านภาวะบอกว่ามีคนเข้าไปหาของป่า

บอกที่นี่เนี่ยเป็นดินแดนอาถรรพ์

ซึ่งเป็นร้อยเวรอยู่ที่สพตาพระยาที่จังหวัดสาแก้วเนี่ย
ได้มีการรับแจ้งนะฮะจากชาวบ้านบอกว่า
ไปพบศพในแร็ดเย็นประสบอายุห้าสิบหกปีนะฮะ
หลังเข้าไปหาผักหวานบนเขาสแก่กรอง
เมื่อสามวันก่อนก็เลยลุดไปที่เกิดเหตุ

หลังจากสอบถามญาติแล้วก็ไม่ติดใจอะไรนะฮะ
จึงได้มีการมอบศพให้กับทางญาติเนี่ย

หลังจากนั้นก็ได้มีการไปสอบถามกันต่อนะฮะ

รวบรวมญาติพี่น้องออกมาตามหา

จึงได้ขอแรงคนในหมู่บ้านประมาณร้อยคนนะฮะ
ช่วยกันตามหาจนกระทั่งไปพบศพในแร็ด

บนเขาสแก่กรองเพียงคนเดียวนะฮะ
ก็ทำใจเอาไว้อยู่แล้วเนื่องจากที่แห่งนี้เนี่ย

หากใครขึ้นไปเพียงลำพังเนี่ยมักจะเป็นศพนะครับซึ่งชาวบ้าน
ก็บอกนะครับว่าที่นี่เนี่ยมันคือดินแดนอาถรรพ์ห้ามขึ้นไปเพียงคนเดียวโดยเด็ดขาด

ส่วนทางด้านนางสมวงนะฮะอายุหกสิบสามปีเป็นเมียของนายแร็ดเนี่ย
ก็บอกว่าก่อนเสียชีวิตประมาณสี่โมงเช้า
ของประมาณสี่โมงเช้าหรือก็ประมาณตีสี่นะ

สี่เนี่ยเขาเขียนประมาณสี่โมงเช้าอะ
ก็ตีสี่ ถ้าเป็นคนไทยพูดไปว่าสิบโมง สิบโมง สิบโมง

โอเคนะของวันที่ยี่สิบเนี่ยนะฮะ
ก็ที่ผ่านมาในสามีได้มีการห่อข้าว
บอกว่าตัวเองจะขึ้นไปเก็บผักหวานบนเขาสแก่กรองนะครับ
ก็ได้มีการห้ามนะบอกห้ามแล้วห้ามอีกอย่าไปเลยพี่อย่าไป
แต่สามีไม่ยอมฟังก็เลยขอแรงคนในหมู่บ้านไปช่วยกันตามหา

หลังจากนั้นไปจุดทูบคุณผู้ชมสิบดอกคุณพระดำ เจอ

นาทีขอโทษนะฮะจุดทูปสิบนาที

หาเท่าไหร่ไปร้อยคน เออนะฮะ
ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีคนขึ้นไปบนเขาแห่งนี้เหมือนกัน
แล้วถูกผีตายโหงเข้าสิง
แต่เขาเนี่ยขึ้นไปหลายคนก็เลยช่วยกันนำตัวลงมาได้
แต่สามีเนี่ยไปคนเดียวก็เลยตาย

หมายถึงว่าชาวบ้านถึงเข้าไปหาของป่า

เรื่องนี้เลยต้องไปถึงพระครูปัญญา

ที่ลำคอของนายแร็ดคล้ายเขี้ยวงู

ว่างั้นเขาบอกบนเขาเนี่ยนะฮะ
มีงูเห่ามากแล้วก็ตัวใหญ่มากด้วย

อาจเป็นไปได้ว่าโดนงูเห่าเนี่ย

บอกว่ามีเขี้ยวงูเนี่ยบนคอ

ไหนลองเมื่อกี้มีภาพกว้างของป่าอยู่

แต่ก็ดูแบบว่า เขาสแก่กอง

ราคาที่ไม่ใช่ดาราบางคนเนี่ย

โอเค นะฮะเรียกว่าสมัยเนี้ยขอให้มี

ถูกอย่าไปให้คนธรรมดาแต่ทำ

งาเห็นไหมที่แบบว่าไปไลฟ์ไอ้เด็กที่ไลฟ์แบบว่า
บิงโก้เหรอบิงโก้ไลฟ์อะไรอย่างนี้
จริงพี่เด็กทุกวันนี้

ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอะเดือนนึงก็ได้เป็น ตอนนี้เป็นแอปอันดับหนึ่งนะคุณแม่คนโหลดเยอะที่สุด ถูกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเนี่ย

ทำไมหล่อนทำสวยอะไม่หนูคิดว่าไม่เอา

ดารานะฮะหรือวัยรุ่น

หนุ่มหนุ่ม

ฮะ
ออเลิศ

ลูกเมียงดูอยู่เนี่ยกูงง วัน ไปไปไป

อ่านอ่านอ่าน โอเค วันนี้ไทยรัฐ

ว่าค่าพรีเซนต์ของ

น้าใสเครื่องสำอางหน้า
เด้ง พี่เป็นแสน หนึ่งแสนเลยเหรอ

ต้องไปจ้างเขาหรอกว่าจ้างผมเนี่ย
แรกทำให้แล้ว เดี๋ยวเขาก็

ดับที่เขาทางไทยรัฐไปเช็คมาเนี่ย

ราอีกด้วยซ้ำไปเฟซบุ๊กเนี่ยส่วนใหญ่
มีอิทธิพลที่สุดนะตอนนี้ เฟซบุ๊กถ้า
หากคนติดตามเยอะรายได้ก็
เยอะไป ตามธรรมดา อันนั้นต้องเป็น เพจนะ ถึงจะถึงล้านเพราะว่าเป็นคนธรรมดาได้ห้าพันใช่ไหม

ครั้งนะหนึ่งล้านนี่ไอจี
อย่างเพจอีเจี๊ยบเรียบด่วนนี่ก็สองล้าน

หมื่นบาทอันนี้ที่ไม่ใช่ดารานะนะฮะ
ถ้ายอดติดตามสองแสนขึ้นไปปุ๊บมันก็
อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท เป็นล้านอะยอด
ติดตามหนึ่งแสนคนขึ้นไปก็สามหมื่นห้า
พัน บาท ถึงว่าเขามียอดมีการปั่นยอดกันนะคุณแม่เนาะมันเงินเยอะ รีวิวไป

จับก็อยู่ที่ประมาณหมื่นนึงนะฮะ
ถ้าถือสินค้าโพสต์เลยเนี่ยก็สองหมื่น

แล้วแต่ราคาอันนี้คือธุรกิจแนว

จบปริญญาเอกเลยก็เยอะ
คุณทันมันหรือเปล่า เออ

ล้านนะเธอหมายถึงยอดตามนางอะ
ใช่สิหมายถึงว่า ต่อครั้ง อดกูไม่ได้เป็นล้านใกล้ล้านเองมาถามกูนี่แหละ ว่าย

ล้านแล้วนะนำไปทำผมใหม่แล้ว นำไป
เย็บผมถักผมมาเรียบร้อยหมดแล้ว

โชว์กลาง คนนั้น คนที่เราไม่กล้า ใครกัน ใครเหรอ
อ่านข่าวเขา อุ้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ช่วงหน้าเฉลยค่ะ ช่อเจ็ดหมื่น ไปค่ะ กลับ

ชว์กลาง ให้ตายสิไม่ได้อยาก อะไร
จะเผือกเลยแต่นั่งโต๊ะ
ใกล้กันแล้วได้ยินเต็มเต็มสองรู
หูนักร้องดังมาสเซอร์
จากค่ายดังมาก โอ้ย

เซอร์เยอะแยะไปหมด มึนเบียร์ได้ที่ยกซด
อย่างไวไปหลายขวดเลือดก็เลยร้อน
แรง นั่งดริ้งเบียร์กับเพื่อนที่ร้านอาหาร
ชื่อดังแถวราชพร้าว อารมณ์
เนี่ยพุ่งสุดขีดพูดเสียงดังลั่น
ลั่นอวดกลางแบบไม่

ด้วยกันเนี่ยก็หวังดีเฮ้ยเตือนเฮ้ยมึงเลิก

จะ ปรับหนักเลยนะแต่

ว่ากูไม่กลัวอุ้ย
จะไปกลัวทำไม เมาแล้วขับ
จ่ายไป จ่ายเงินไปมันก็ไม่
จับนั่นไง จ่ายเงินไปมันก็ไม่
จับ ใครล่ะ ฮะ แค่นี้จบแล้ว ระวังจะ
เจอดีนะพูดอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่

มันแบบลงไปลึกกว่านี้สักนิดนึงได้ไหม
บอกแองจี้สิ ใครอะ ลงไปลึกพี่หนุ่มก็ไม่อ่าน
แล้วเดี๋ยวนี้ ใครใครเนี่ย หนุ่มก็จะ
จริตกลัวโดนฟ้องอีกอะ ไม่กลัวไอ้โดนฟ้อง
ไม่กลัวหรอก รู้ได้ไงเธอต้องรู้ ยาลาดพร้าว ไม่รู้ มันไม่มีอักษรย่อมาดเซอร์ก็เยอะแยะ อืมเยอะ นั้น
เปล่าใครนั่นหรือเปล่าล่ะ
เขาไม่ใช่นักร้อง ทำไมจะไม่
ใช่ล่ะก็เคยไง ใคร คนนี้ก็ไม่
กินเบียร์เปล่าวะเขาไม่กินเบียร์ มีสิทธิ์นะ
ใช่ฉันว่าใช่

ธอเก่งเก่งเธอไปอาฆาตพยา

เปล่าเพราะว่าล่าสุดได้
ล่าสุดได้ยินมาไง

บ็อกซิ่งไง กับใคร ผู้หญิงหนีไงเธอ

ใช่ใช่ใช่ ฉันรู้เรื่องผู้หญิงหนีนะ อ๋อไม่ไม่ไม่ผู้หญิงหนี คุณแม่แต่เขามีวิธีไหม

แววเข้า ว่าเดี๋ยวชื่อก็ออกมาหรอก คุณแม่แต่

ใช่เขาบอกเลย เอาให้ตายว่าอะไร

แฉ น่ากลัวมากพี่เหมียว
นะเธอเนาะ วงเทค Take That สิ

จากกระแสของละครบุภเพสันนิวาสนะฮะที่
ดังมาก ใช่
ฉันว่าใช่ เออใช่ เดี๋ยวมาดูเจมส์กับ

ช่วงหน้ามีของดีเดี๋ยวจะเวลาไม่พอ
เจมส์กับแต้วเนี่ยเขาก็บอกว่า

ชอบเพราะว่าเราก็เข้าถึงประวัติศาส

สึกเราแต่ก็ไม่ถึงกับมั่น

ชอบมากน้อยแค่ไหน

ปลอมตัวมาสืบเรื่องราว

ชาติอะไรอย่างนี้เลยนะฮะเขาบอกว่ายาก

ก็ยากอะไรก็ยาก เออเจมส์จีน่าสวยเลย
แต้วบอกว่าคือมันก็คือภาษามัน

ชาตินะคะบางทีก็ยากแต่หลายครั้งก็
ช่วยกันแล้วก็ทำงานกันเป็นทีมเวิร์คนี่เออ
ต้องรอดูวันพุธนี้มาแล้ว เออพอแล้วเจม
ผู้ชายหล่อๆคนนั้นคือใครอะคนนั้นคือใครเธอ คุณแม่วันนี้นะคะ บอกว่าพิเศษ

ใช่ เนี่ยดูสิเชฟ เชฟหล่อกว่าดารา นี่ดูดินี่เชฟนะ นี่เชฟโอ้โห นี่เชฟ
เชฟ อะงั้นรีบพักเถอะ อ่า อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
อะช่วงหน้ามาดูเชฟ คุณแม่คะเขาจะเห็นอาหารก่อนค่ะผู้ชายอย่าพึ่งค่ะคุณแม่
หารไว้ก่อนใช่ไหม ตาอาหารหลักก่อนค่ะคุณแม่ นี่
นี่นี่ พูดเลยเป็นช่วงที่สุดแห่งความ
ร่อยความฟินของเรานะฮะเมนูที่รัง

เลยว่าเด็ดสุดที่สำคัญเมนู
จากเชฟปริงโอ้โห เชฟปิง

เชฟกระทะหล่อจากนิตยสาร

นักชิมต้องรู้จักเขาโอ้โหแต่โคตรน่า
อยากชิมเชฟนะฮะพบความตี

ลอยขึ้นมา พบ

ความตีให้สาวละลายขนาดไหน
เจ๊ปิงเชิญจ้า อุ้ยเอาอะไรมา

สวัสดีครับ คุณแม่เห็นไหมคะถ้าผู้
ชายมานะคะ ยกเก้าอี้หนูยังยอมเลยค่ะ

แจ๊กกะลีนขึ้นมาทำไม เมนูนี้คือเมนู

เกาะอยู่บนกิ่งนี่คือเป็นหอยทอด

ที่มดดำจะกินใช่ไหม ต้นงิ้วที่เธอเชฟ

นี่ไง เสียใจมีแฟนแม่ เอาเอาเอา

Make Over Change to the Future สร้า

ธุรกิจยังไงคุณหนุ่ม ก็นี่ฮะงานนี้เนี่ยนะเขา
จัดที่ใต้สะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรี

หารผู้ประกอบการรวมกันนะฮะ

จากกระแสของละครกรุเปสันนิวาสนะฮะ
นะครับร้านเล็กนะฮะร้านอา

ชนทั่วไปที่เข้าชมงานนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่า

เจอกัน เท่านั้นยังไม่พอจะเป็นการยกระดับนะฮะขีดความสามารถ

ภาพแล้วก็ให้โอกาสผู้ที่สนใจเนี่ยที่
อยากจะเริ่มต้นธุรกิจได้มาศึกษา

ใช้ความสามารถนะครับงานนี้ห้ามพลาด

ก็ห้ามพลาดเหมือนกัน อย่างนี้เมนูนี้ยังไง

ใช่ครับซึ่งเมนูนี้เนี่ย
จานใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นไงฮะ เมนูนี้เนี่ยผม
จะไปโชว์ในงานด้วยวันที่วันอา
คิด ยังไง คำใหญ่มากมดดำ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ครับ อ๋อวัน
สุดท้าย วันสุดท้ายจะเจอเมนูนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอา

ทุ่ม ตรงที่นี่เลยที่ที่ตรงไหน

ใช่สิหมี่เกี้ยวผมผมผมชิมแล้ว ผมรู้เลยอ๋อเหรอ
ชายสี่มีเกี้ยวนี่ ชายสี่มีเกี้ยว
เอาลูกชิ้นมา อันนี้เป็นลูกชิ้นอะไรฮะ

กันครับ ใช้สีเขียวอะแอนชิ เชฟให้อาหาร ห้ามให้อาหารระหว่างถ่ายทำ เอาละครับอ๋อ แล้วก็อันอันอันนี้จาก
ที่ไหนฮะ ข้าวหมกแพะ ข้าวหมกแพะครับ ข้าวหมก อันนี้ข้าวหมกแพะ
ข้าวหมกแพะของที่ไหนฮะ ร้านไหน

จีรพันธ์ จีอ๋อ
ธีรพันธ์
ครับ ลูกชิ้นทิพย์ ลูกชิ้น เอาลูกชิ้นทิพย์
อ๋อนี่เหรอลูกชิ้นทิพย์นี่เหรอหมูเหรอ

อย่างนี้ ของใครรู้ไหม ของใคร ของใครฮะ

ชมก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้านะใต้สะพานพระรามแปด

เชฟอยู่ป่ะ วันสุดท้ายเชฟวันสุดท้าย เจอวันสุดท้ายครับ

บริเวณพื้นที่ใต้สะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรีนะฮะ
แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของสถาบันอาหารเว็บนะครับ

บางคนบอกว่าเลขเก้าเป็นเลขมงคลสำหรับชีวิต
แต่จะบอกว่าชีวิตของเขาครอบครัวนี้เด็กคนนี้
วันที่ครอบครัวเขาไม่เหลือใครเลย
โอเคไปแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคครับ